เอาในงานเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นมากมายแล้วอีกหนึ่งเรื่องราวที่คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณแตงโมเลย เกี่ยวข้องกับคนสนิทของคุณแตงโมคือคุณโมอามีนาค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในงาน คือแต่งตัวนี่ดูดีเลยนะคะ แต่พฤติกรรมเนี่ยไม่น่าไว้วางใจ พุ่งเข้ามาในงาน บอกว่าเป็นแฟนคลับของคุณโม
อามีนาอยากจะเจอมากพนักงานรักษาความ
ปลอดภัยต้องเข้ามากั้นไว้เลยให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะ
เขาก็พยายามบอกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ว่าเขามีเจตนาดีเขาไม่ได้จะมาทำร้ายใคร
แค่เป็นแฟนคลับของคุณโมอามีนา

ใช่ก็แต่ว่ามันก็กลายเป็นเรื่องวุ่นวายเล็กนะคะ
ที่เกิดขึ้นในพิธีไว้อาลัยค่ะ
คุณโมอามีนาพินิษฐ์นักแสดงสาว
เป็นคนสนิทของคุณตังโมนิดา
บอกว่าเจอผู้ชายคนนี้อ้างว่าเป็นแฟนคลับ

เธอก็เลยแจ้งพนักงานรักษาความปลอดภัย
ให้มาจัดการกับผู้ชายคนนี้นำตัวออกนอกอาคาร
เขาก็ยอมกลับบ้านแต่โดยดีด้วยนะคะ

คุณโมบอกว่าผู้ชายคนนี้เคยทักข้อความมาหา
ทำนองที่บอกว่า เธอน่าจะมาเป็นแฟนกับเขา

เคยทัดอย่างนี้ก็ต้องกลัวไว้ก่อนแหละ
คือวันเกิดเหตุผู้ชายคนนี้อ้างอ้างว่ามางานในฐานะทีมโมอามีนา

และนอกจากนี้นะคะโกหกบอกว่าเรียนมรังสิตที่เดียวกัน
ทั้งที่ตัวคุณโมเรียนจบจากธุรกิจบัณฑิต

คุณโมบอกด้วยนะคะบอกว่าหากวันนี้ชายคนนี้โผล่มาอีก
คือวันสุดท้ายเนี่ยวันนี้วันงานวันสุดท้าย
ชายคนนี้ถ้าโผล่มาอีกเธอจะเอาเรื่องแน่นอนค่ะ

คือตอนนี้ในงานเองก็ค่อนข้างที่จะมีคนเยอะเนอะ

เพราะว่าให้แฟนคลับลงทะเบียนแล้วก็สามารถไปร่วมงานได้